มีรถเก๋งแต่งซิ่งเข้าไปเติมน้ำมันในปั๊มน้ำมันนะคะ
เติมเสร็จไม่ยอมจ่ายสตังค์เติมพันหนึ่งอะค่ะ
สุดท้ายหนีหายไปแต่ปั๊มน้ำมันทุกปั๊มเขาก็จะมีกล้องวงจรปิด
เขาก็เอาภาพเหล่านี้ในกล้องวงจรปิดนะคะไปโพสต์
สุดท้ายเนี่ยนะคะเจ้าของรถติดต่อมาที่ปั๊มน้ำมันนี้
จ่ายเงินครับแต่เขาบอกว่าผมเป็นเจ้าของรถ
แต่คนที่ขับรถไปเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายเงินเป็นรุ่นน้องผม
ไม่ใช่เขาเหรอ ไม่ใช่ผมนี่นะคะ
เหตุการณ์ตามคลิปภาพนี้เมื่อ ยี่สิบสอง มกราคมประมาณสักห้าทุ่มครึ่ง
รถเก๋งสีเขียวคันนี้แหละค่ะก็คือแต่งซิ่งอะนะเข้ามาในปั๊มน้ำมัน
ที่ตำบลบางจากอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ส่วนพนักงานที่ปั๊มน้ำมันขอเรียกว่าลุงสุดใจนะคะ
จริงก็ยังอายุไม่เยอะมากหรอกก็เรียกว่าลุงก็แล้วกัน
เพราะว่าคนในปั๊มจะเรียกลุงกันหมด
บอกว่ารถสีเขียวคันนี้บอกขอเติมน้ำมันแก๊สโซฮอลเก้าหนึ่งพันหนึ่ง
ลุงเติมเสร็จไปหยิบน้ำให้ขวดนึงเพราะว่าเติมครบพันจะแถมน้ำ อืม
คนขับรถเก่งบอกว่าขอสแกนจ่ายนะ
ลุงก็เดินไปหยิบเครื่องสแกนมาพอกลับมาอ้าวรถไม่อยู่แล้ว
ซิ่งหนีไปเลยไปถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าพระประแดงอะค่ะ
ลุงก็พยายามจะวิ่งตามนะคะแต่ตามไม่ทันหรอกค่ะ
เพราะว่าเนี่ยเขาก็ขับหนีไปเลย
พอดูภาพจากกล้องวงจรปิดเอาภาพนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียล
คนขับบอกว่าเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะโอนเงินให้พันหนึ่ง

สามร้อยแต่พอเจอแบบนี้คนมาเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายเงินเป็นพนักงานปั๊มก็ ต้องจ่ายเงินแทนอะ

เจ้าของรถบอกเป็นรุ่นน้องผมที่เอารถมาขับ
ผมแค่เป็นเจ้าของรถแต่ผมจ่ายให้ผมขอชดใช้แทน
ต้องมาจ่ายไอ้คนที่เติมมันแล้วหนีเนี่ย

อืมแล้วยังไงต่อครับ แล้วทีนี้ก็ติดต่อไปถามเขาว่าใช่เขาไหม

แต่เดี๋ยวจะโอนเงินคืนให้อย่างนั้นอย่างนี้เขาก็โอนเงินคืน

ไปคือแค่จะให้มาขอโทษลุงเขาหน่อยเพราะลุงเขาแก่แล้วอะไรอย่างนี้มาสงสารเหรอเขายืนยันว่าจะไม่มา แล้วเขาบอกว่าให้ไปให้ทางนั้นลบโพสต์หนูก็เลยบอกว่าเขาไม่ลบหรอกถ้าไม่มาขอโทษเขาก็เลยบอก
เนี่ยประเด็นที่น้องผู้หญิงท่านนี้พูดออกมาค่ะ
มันมีประเด็นที่ว่ามันมีคลิปเสียง
ที่ผู้ก่อเหตุพูดข่มขู่ให้ลบคลิปจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมัน
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงตรงนี้กันนิดนึงค่ะ
หรือจะอะไร เข้าไปวันไหนนี่คืออะไร ผมยังไม่รู้ไงว่าต้องเข้าไป หรือจะอะไรเพราะนี่เขาไม่ได้สนใจ อันนั้นผม เขาก็ไม่ได้สนใจแล้ว พี่เขาน่ะผมก็ทืบไปด้วยพี่ไอ้พี่คนนั้นน่ะเดี๋ยวผมหาเด็กไปอุ้มไว้ด้วย โอ้ ไอ้มันอะจะให้มันเรื่องใหญ่ใช่ไหมเออ
นี่ค่ะแต่ก็สุดท้ายเนี่ยน่าจะกดดันจากกระแสโซเชียลด้วยส่วนหนึ่งนะคะ
คนที่มาแสดงตัวเป็นเจ้าของรถเก๋งสีเขียวชื่อว่านายรัฐชัยอ่วมสะอาดหรือในบอสอายุ
แล้วก็มายกมือไหว้ขอโทษคุณลุงสุดใจ
แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเขาพยายามจะบอกว่าเขาเป็นเจ้าของรถนะ
แต่เขาไม่ได้เป็นคนที่ขับรถวันที่เกิดเรื่องนะเพื่อนรุ่นน้องยืมไปขับ
รู้อีกทีตอนเช้าก็เลยพยายามติดต่อมาที่ปั๊มเพื่อขอชดใช้เงินให้
ส่วนเรื่องคลิปเสียงที่เป็นคลิปเสียงข่มขู่ที่คุณผู้ชมได้ฟังบางช่วงบางตอนไปเมื่อสักครู่อะค่ะ
บอสคนนี้บอกว่าผมไม่ได้พูดไม่ใช่เสียงผม
แต่ลุงแกก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะคะแค่ฝากเอาไว้ว่าอย่าทำแบบนี้กับใครอีก
เพราะยังไงในปั๊มน้ำมันมันก็มีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วเป็นเจ้าของรถใช่แล้วจะปล่อยให้เขามากลับแล้ววันนี้ไปเอาไปเอารถน่ะเอาคืนไปเขาเอาคืนให้เจ้าของรถเหรอ
แต่เมื่อคืนลุงว่าเอามาตะแกนเพราะผมลุงว่าจำได้แน่นอนแล้วล่ะ
เราจะขอโทษหรือไม่ขอโทษถ้างั้นเราจะเรียกไปแจ้งความ
น้องขอโทษแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนอะครับเพราะว่า
มาขอโทษครับลุงก็ติดใจอยู่นะแต่ว่ามาทำแบบนี้
ถ้ามาขอโทษเราก็จะยอมให้

มันไม่มีฝาแฝดหรอกใช่แน่นอน
แต่ว่าโอเคแล้วกลับมาขอโทษก็จบแล้ว
แต่สุดท้ายมันพีคตรงนี้ไงคะประโยคสุดท้ายที่คุณลุงพูดอะค่ะ
คุณลุงบอกว่าจำหน้าได้ คนที่มาเติมแล้วไม่จ่ายเงินก็คุณนั่นแหละ
แต่คุณมาบอกว่าผมเป็นเจ้าของรถไม่ได้เป็นคนที่มาก่อเรื่อง
แต่ลุงบอกมันไม่มีฝาแฝดหรอกลุงจำหน้าได้
แต่สุดท้ายก็คือก็ไม่ติดใจเอาความแค่อย่าไปทำแบบนี้อีก
หลายคนบอกคุณลุงไม่น่าใจดีเลยน่าจะแจ้งความ
คือถ้าเขาไม่ได้ทำจริงเขาจะได้ไปตามเพื่อนเข้ามา
ใช่ คือรุ่นน้องคนไหนล่ะ ใช่ไหม